สมัยก่อนมันจะมีการสักหน้าใช้คำว่าสมี

ที่สุดท้ายที่สุดท้าย
ที่สุดท้ายที่สุดท้าย
ที่สุดท้ายที่สุดท้าย
ที่สุดท้ายที่สุดท้าย
ที่สุดท้ายที่สุดท้าย
ที่สุดท้าย

ที่สุดท้าย

ที่สุดท้าย

ไป หลอก ทำ

สมี สมีแปลว่าทำชั่วทำไม่ดีในผ้าเหลือง ครับ
ประจานไอ้คนคนนี้มันเสียผู้เสียคนกันนะผ้าเหลืองห่อหุ้มอยู่
มันยังทำชั่วทำผิดได้

มันขึ้นอยู่กับว่าบวชน้อยบวชนานไม่สำคัญมันสำคัญที่ฝึก บวชเรียน
ไอ้ไอ้พระจูเหลียนเนี่ย ไอ้ที่โดนจับสึกเนี่ยเขาอ้างว่าเขาไม่มีอาจารย์สอน
ก็แล้วบวชแล้วดันไม่อยู่กับครูบาอาจารย์ บวชแล้วดันพานเที่ยวทั่วไปหมดครับ
โอ้ที่จริงแล้วเนี่ย เรื่องการบวชที่ต่อสู้กับกิเลสเนี่ย
พระอุปัชฌาย์ให้ทีแรกเลย ให้พิจารณาผมขนเล็บฟันหนัง
กับความอยากความล่านความกระสันความกำหนัด
เรื่องเนื้อหนังเรื่องไฟต่ำเนี่ย พระอุปัชฌาย์ให้ตั้งแต่วันแรก
แต่นี่มันไม่นำพากันพอไม่เจริญจิตไม่เจริญวินัย
ความใฝ่ต่ำหลงไหลมันก็จะตามมาเข้าแทรก